คุณผู้ชมคะมาดูข่าวใหญ่หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเช้าวันนี้กันหน่อย

รอสิบพระราชทานอภัยโทษกลับตัวเป็นคนดี
โอกาสแรกนับตั้งแต่ครองราชออกพระราชกฤษฎีกากำหนดหลักเกณฑ์
นี่เป็นข่าวพาดหัวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เผยแพร่พระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษ
เนื่องในโอกาสแรกนับแต่ขึ้นทรงราชสืบราชสันตติวงศ์ค่ะ
เผยแพร่พระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษ
เนื่องในโอกาสแรกนับตั้งแต่ทรงราช
สืบราชสันตติวงศ์พุทธศักราช สองพัน
โดยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกร
บดินทรเทพยาวรางกูลมีพระราชองค์การ
โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า
โดยที่ทรงพระดำริเห็นว่าเนื่องในโอกาสแรก
นับแต่ขึ้นทรงราชสืบราชสันตติวงศ์
เพื่อเป็นการแสดงพระมหากรุณาธิคุณ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมควรพระราชทานอภัยโทษ
แก่ผู้ต้องราชธรรมเพื่อให้โอกาสแก่บุคคลเหล่านั้น
กลับประพฤติตนเป็นพลเมืองดี
อันจะเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติสืบไป
โดยพระราชกฤษฎีกานี้นะคะมีทั้งหมด สิบเจ็ด มาตรา
ให้บังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ธันวาคมเป็นต้นไป
ก็คือตั้งแต่วันนี้ค่ะมีสาระสำคัญดังนี้นะคะ
ผู้ซึ่งจะได้รับพระราชทานอภัยโทษตามพระราชกฤษฎีกานี้
ต้องมีตัวอยู่ในความควบคุมของทางราชการ
โดยกำหนดให้ผู้ต้องโทษที่เป็นผู้ต้องกักขัง
ผู้ทำงานบริการสังคมหรือทำงานสาธารณประโยชน์แทนค่าปรับ
ผู้ได้รับการปล่อยตัวคุมประพฤติ
แต่ผู้ซึ่งต้องโทษตามบัญชีลักษณะความผิด
ท้ายพระราชกฤษฎีกานี้
หรือผู้ที่ต้องโทษตามคำพิพากษาถึงที่สุด
ให้จำคุกเกินแปดปีในความผิดฐานผลิต
ส่งออกเพื่อจำหน่ายตามกฎหมายว่าด้วยยาเสพติด
รวมถึงผู้ต้องโทษจำคุกไม่ว่าในกรณีความผิดคดีเดียว
หรือหลายคดีซึ่งมีโทษจำคุกตามกำหนดโทษ
ที่จะต้องได้รับต่อไปเหลืออยู่ไม่ถึงหนึ่งปี
และได้รับโทษมาแล้วถึงวันที่พระราชกฤษฎีกาฉบับนี้
ใช้บังคับไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามของโทษตามกำหนด
ให้เป็นผู้ต้องโทษได้รับพระราชทานอภัยโทษปล่อยตัวไปค่ะ
ขณะเดียวกันยังกำหนดให้ผู้ต้องโทษ
ตามความผิดท้ายพระราชกฤษฎีกานี้
ซึ่งเป็นผู้ต้องโทษประหารชีวิต
ให้ลดลงเป็นโทษจำคุกตลอดชีวิตด้วย